จากที่เมื่อก่อนเคยขายดีเลยนะคะ

เกิดอะไรขึ้นเรื่องราวของคุณลุงจะเป็นยังไง

บางวันก็ได้บางบางวันก็ไม่ได้ถ้าวันไหนโชค

พอไหวก็พอไหว ตัวเราที่ว่าท้อแท้ไม่ไม่ท้อแท้หรอก

สู้ทุกวันไม่เคยท้อไม่เคยท้อ
ก็อยู่ร้านอยู่บ้านเขาอยู่ร้านเขา

จับแต่งงานกันเอาไหมถามผู้หญิงเขา

ช่วยเขาทำมาค้าขายอยู่ทำนู่นทำนี่
อยู่หลายปี ผมก็เลยชวนเขาออกมา

ก็ขายราดหน้าขายพวกนี้ก็ขายไปเรื่อยอย่างนี้
พอขายได้เมื่อก่อนของก็ไม่แพงใช่ไหม
พออยู่ได้ก็ว่าเออพอพอมีเงินเพียงอะไรบ้าง

ข้างบนไม่มีอะไรเหลือมันก็เสียหาย
เครื่องเสียงอะไรอยู่นั้นหมดเอาลงมาก็ได้

กว่าเขาจะซ่อมให้ก็หลายเดือนก็อยู่เฉยไม่ได้ทำอะไร

สร้อยเรายังมีเหลือเราก็ขายสร้อยทิ้งไป
แต่มันไม่ไม่เคยไปกู้หนี้ยืมสินใครมาลงทุนนะ
ทีแรกไปหาหมอหมอก็บอกว่าเป็นโรคปอด

ก็ไปบอกเลือดไม่มีต้องไปเติมเลือด
เอาไปมาก็เดินไม่ได้ครับต้องนอนติดเตียง
ผมยังซื้อเตียงมาวางไว้ตรงนี้ให้นอนใต้บันได

หมอเรียกไปคุยคุณลุงมาคุยหน่อย

บางทีก็ห้าห่อสิบห่อก็มาเรื่อยก็พอไหว
บางวันผมงงกับตัวเองว่าทำไมเป็นอย่างนี้ไปได้

ส่วนมากก็ลูกค้าประจำคนเฒ่าคนแก่ก็นั่นซื้อ

ขาประจำบางทีก็ได้สิบกล่องยี่สิบกล่อง
บางวันก็อย่างนี้ก็รอดตัวไปใช่ไหม
บางทีพอหุงข้าวหม้อเดียวบางทีขายไปครึ่งเดียว

กำไรคุณลุงได้เยอะหรือเปล่า ไม่ไม่ไม่นะผม

คิดว่าเออเราพอสู้ไหวแล้วก็สู้ไปแค่นั้น

ตัวเราถ้าว่าท้อแท้ไม่ไม่ท้อแท้หรอก

ผมไม่คิดท้อหรอกสู้ทุกวันไม่ไม่เคยท้อ
ผมคิดทุกวันนี้คิดว่าเออโรคภัยไม่เบียดเบียนก็พอแล้ว
สบายใจที่สุดคือไม่อยากให้ใครจะเดือดร้อน